ลูกหมูมันประหลาดยังไงนี่ฮะ อุ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ย

อ่าไหนฟังเสียงหน่อยฮะ ค่ะ

คุณผู้ชมครับ
ลูกหมูตัวน้อยเพิ่งจะคลอดออกมาคุณผู้ชม
แต่มันไม่มีไม่มีขาเลยฮะ

ตัวเมียนะฮะ หลายคนก็มาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ห่วงใยว่ามันจะมีอายุยืนไหมเนี่ย
เพราะเวลาเราเห็นแบบนี้ทารกสัตว์ที่มันคลอดออกมาใหม่แล้วพิการอย่างนี้อายุไม่ค่อยยืนเท่าไหร่
แต่ก็มีคนบอกว่าเลี้ยงหมูมาก่อนถ้าพิการแบบนี้ไม่น่าจะรอดนี่ฮะเจ้าของคลิปยังไม่ได้อัปเดตเลยนะว่าลูกหมูน้อยตัวนี้อาการเป็นยังไงล่าสุด
แต่อะมาเรื่องเลขเด็ดแล้วกัน อ่าควรจะไปเลขอะไรดีมีคนบอกหนึ่งศูนย์บางคนบอกแปดศูนย์บางคนบอกแปดหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน อ่า